คุณผู้ชมยังจำข่าวนี้ได้ไหมคะเมื่อวานนี้เราเล่าไปนะคะ
ที่จังหวัดตากในอำเภอแม่สอดค่ะมีพระสงฆ์รูปหนึ่งนะคะ
จำวัดอยู่รูปเดียวคือตั้งเหมือนเป็นสำนักสงฆ์อะค่ะ
ชื่อว่าพระวิมลพระรูปนี้เนี่ย
ชาวบ้านติดใจสงสัยมากเพราะว่าไม่ปฏิบัติกิจของสงฆ์สักอย่างเดียว
ไม่บินทบาทไม่ทำวัดไม่ทำอะไรเหมือนพระเลย
มีปืนเรียงรายอยู่ในกุฏิเนี่ยทั้งปืนสั้นปืนยาวหลายกระบอก
ล่าสัตว์ทำอาหารฉันเองและที่สำคัญดื่มเหล้าเป็นประจำด้วยค่ะ
ล่าสุดเมื่อวานเกิดเหตุการณ์ขึ้น
ดื่มเหล้าอยู่กับคาราวาสห้าคนเป็นคนไทยกับชาวพม่า
นั่งกินเหล้าเมาได้ที่ปรากฏคุยเรื่องของพวกของขลังศักยันต์หนังเหนียวต่างนานา
ท้าทายกันว่าเหนียวจริงไม่เหนียวจริงกับคนไทยคนหนึ่งชื่อนายไตรรัฐ
สุดท้ายแล้วพระทั้งเมาทั้งโกรธนะคะเข้าไปหยิบปืนในกุฏิ
ยิงใส่นายไตรรัฐค่ะแต่พลาด จะยิงนายไตรรัฐแต่ไปเฉียวแค่หู
ทะลุใบหูไปปรากฏว่าไปเข้าท้องของนายพแลแลซึ่งเป็นชาวพม่าที่อยู่ในวงเล่าด้วยกันนั่นแหละ
เสียชีวิตเลยค่ะสุดท้ายแล้วตำรวจตามจับตัวมาได้
วันนี้มีความคืบหน้านะคะเพราะว่าเราได้คุยทั้งกับตัวคนก่อเหตุ
แล้วก็คนที่ตอนแรกเนี่ยจะถูกยิงจนเสียชีวิต
แต่ปรากฏว่ากระสุนมันพลาดไปด้วยนะคะ เล่าให้ฟังก่อนค่ะ ครับ
ว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้ค่ะตำรวจสพพวจังหวัดตากเนี่ย
ก็ได้รับแจ้งเหตุการณ์มาแล้วก็ไปตามจับตัวพระวิมล
ขออนุญาตเรียกเป็นนายวิมลแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้น่าจะพ้นสภาพพระไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
จับศึกไว้แล้วฮะ นายวิมลตาบัวสุเมโทนะคะอายุห้าสิบสองปี
ใช้ปืนยาวไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสองสองยิงชาวพม่าเสียชีวิต
แล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บขณะที่ตั้งวงเล่านะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำวันที่สิบเก้าพฤษภาคม
ก่อนที่จะจับตัวได้เนี่ยตำรวจสืบทราบมาว่า
นายวิมลคนนี้เนี่ยหลบหนีขึ้นไปบนภูเขา

ไปเจอว่านายวิมลหลบไปพักอาศัยอยู่ที่บ้านถ้ำผาโด
ที่ตำบลมหาวันอำเภอแม่สอด
ก็เลยติดตามเข้าแสดงตัวจับกลุ่มนะคะ
แล้วก็พาไปศึกที่วัดสว่างอารมณ์
สอบสวนนายวิมลยอมรับสารภาพนะคะ
เขาบอกว่าเมาขาดสติก็เลยก่อเหตุขึ้น

คือความจริงเนี่ยตำรวจเขาก็ทำตามขั้นตอนทางสงฆ์นะ
แต่การฆ่าคนตายเนี่ยอาบัติปราชิก
ผลจากความเป็นพระทันทีแล้วก็มาบวชไม่ได้อีกนะครับ
แต่จากพฤติกรรมก่อนหน้านี้ที่ชาวบ้านบอก
นายวิมลเนี่ยดูแล้วพฤติกรรมก็ไม่ได้เป็นพระแล้วล่ะ
ก็แค่เอาจีวอนมานุ่งห่มแล้วก็ทำตัวเหมือนพระแค่นั้นเอง

แล้วทำไมชาวบ้านถึงยังปล่อยให้อยู่ไม่ได้นานขนาดนี้

เล่าก่อนนะคะว่าคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราลงพื้นที่ไปด้วยนะคะ
ก็ไปที่จุดเกิดเหตุเขาบอกว่าโอ้โหไม่ง่ายเลยค่ะดูเส้นทางสิ
โอ้โห ยากลำบากนะหมู่บ้านห้วยระพิงเนี่ยอยู่ห่างจากที่ ถนนหลวงประมาณสักสิบกิโลเมตรค่ะ
ฝ่าหุบเขามาสิบกิโลเมตรแล้วก็เดินเท้าต่อไปอีกสามร้อยเมตรถึงจะถึงสำนักสงฆ์
แต่เดินขึ้นไปขึ้นเขาอะใช่ไหม ขึ้นเขาแล้วก็มันเป็นทางที่ไม่ได้สบายเลยอะค่ะ
พอไปถึงที่สำนักสงฆ์นะคะก็เห็นว่ามีศิลาหลักอยู่หนึ่งสารามีพระพุทธรูปตั้งเอาไว้
ส่วนด้านหลังสาราก็นี่แหละค่ะกุฏิที่นายวิมลใช้จำวัดเข้าไปไม่ได้นะคะ
เพราะเจ้าหน้าที่เขากั้นเชือกเอาไว้มันเป็นพื้นที่เกิดเหตุนะคะ
ทีมข่าวเราไปเจอตัวนายไตรรัฐพนมจรูนวัยยี่สิบแปดปี
คนนี้แหละคือคนที่นั่งดื่มเหล้าอยู่ในวงเดียวกันกับนายวิมล
แล้วคือคนที่ตอนแรกเนี่ยจะถูกยิงให้ตายครับแต่ว่ามันพลาดไปโดนแค่ใบหูของเขา
ก็เลยไปคุยกับนายไตรรัฐคนนี้นะคะว่าเรื่องราวเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่
หูตรงนี้เนี่ยนี่เข้าหูแบบนี้เลย
นี่เขาไปทำแผลเย็บแผลมาแล้วความจริงแบบฟึ้งไปเลย
บอกว่ามันทะลุรูหูไปเลยค่ะแล้วก็ไปเข้าท้องของชาวพม่านะคะ
นายไตรรัฐเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะตัวเขากับเพื่อนชาวพม่าเนี่ยตั้งวงกินเหล้าอยู่ในหมู่บ้าน
ทีนี้เหล้าหมดเลยมาหานายวิมลเพื่อมาขอเหล้า
เพราะรู้ว่านายวิมลเนี่ยมีเหล้าตุนไว้ตลอดครับมาขอเล่านายวิมล
มาถึงยังไม่ทันเอ่ยปากขออ้าวนายวิมลนั่งโก๊งเหล้าอยู่คนเดียวค่ะ
ก็เลยตัดสินใจงั้นร่วมวงด้วยกันเลยก็แล้วกัน
จะได้ไม่ต้องขนของย้ายไปย้ายมานั่งรวมกันอยู่ทั้งหมดห้าคนค่ะ
สามทุ่ม ห้าคนนั้นก็คือนายไตรรัฐนายพแลแลชาวพม่า
ซึ่งเป็นผู้ตายนายดีดีชาวพม่านายจอเอโดชาวพม่า
แล้วก็นายวิมลนั่งดื่มเหล้ากันในกุฏิโต้งแบบนี้เลย
แล้วนี่ค่ะ เมาได้ที่ปุ๊บเอาละพูดเรื่องของการศักยันต์

เขาก็อวดอ้างอุตริว่าเขาเป็นมีของมีอาคม
ยงศักยันต์อะไรอย่างเงี้ยครับนายไตรรัฐ
ก็พูดท้าทายทำนองเหมือนกับว่าจริงหรือเปล่า
หนังเหนียวจริงเหรอมันได้ผลจริงเหรอครับแล้วก็ไม่รู้ว่าใครพูดเรื่องนี้ออกมาบ้าง
ทำให้นายวิมลเริ่มไม่พอใจพูดจาไม่เข้าหูหงุดหงิดด้วยเมาด้วย
ก็เลยด่าทอกันแล้วนายวิมลเนี่ยก็ชกนายไตรรัฐ
จากนั้นก็เดินเข้ากุฏิไปคว้าปืนยาวไทยประดิษฐ์ในกุฏิมีปืนยาวไทยประดิษฐ์จุดสองสองอยู่นะคะ
ครับ ไปหยิบออกมาแล้วก็เนี่ยค่ะยิงใส่นายไตรรัฐเลย อืม
แต่มันดันเข้าหูอาจจะด้วยความเมา คือจ่อยิงศีรษะแต่ว่ามันไปโดนหู
มันไปโดนหูมันคงสะบัดไปโดนหูแต่ไอ้ลูกกระสุนลูกนั้นนะคะ
นั่งดื่มเหล้าอยู่ด้วยกันนั่นแหละครับวงเล่านี่แตกกระเจิงไปหมดเลยนะคะ
นายพาราแล้วก็ตกใจวิ่งหนีออกมาจากกุฏิ
แต่วิ่งออกมาได้แค่ห้าสิบเมตรค่ะล้มลงตายตรงนั้นเลย
นายวิมลก็ถือโอกาสตอนนี้แหละค่ะชุลมุนอยู่หลบหนีไปเลย
แล้วขึ้นไปแล้วมันเกิดทะเลาะอะไรกันทำไมอยู่ดีๆมันถึง คือคุยเรื่องเรื่องปืนกันนะครับเลยมีปากเสียงกันนิดหน่อย ประมาณยังไงจำได้ไหม ผมจำไม่ได้จำ
ได้ก็คือเขายิงออกเอาปืนออกมายิงเลยครับ
พี่ก่อนเนอะ เขายิงเพื่อนผมก่อน ปุ้งปุ้งสองที แล้วก็ยิงใครต่อ แล้วก็กลับ
ไปเอาไม้กระบอง ก็จ่อมาที่ผมจะยิงผม ตรงของข้างซ้ายครับ แล้วโดนตรงไหนของเรา เป็นปากบาก
ครับ ข้างซ้ายนี่ทะลุ
พระวิมลเนี่ยแกมีนิสัยยังไงตอนระหว่างกินเหล้า นิสัยคือเขา เป็นคนโหดร้ายครับประมาณนี้ครับโมโหร้ายประมาณ แล้วทำไม
ถึงตัดสินใจไปกินเหล้ากับเขาอะ คือผมก็เมาครับคืนนั้นนะ ฟังจากที่คุณไตรรัตน์เล่านี่คือก็ยิงรอบวงเลยนะคะ ยิงไปก่อนสองนัดแรกแล้วเข้ากลับเข้าไปเอาปืนมาอีกกระบอกนึงแล้วมายิงเขา มี มีหลายกระบอก
หลายกระบอกมากทั้งปืนสั้นปืนยาว ทีมข่าวเราก็ได้ไปพูดคุยกับนายสุรศักดิ์ธนุเดชคีรีผู้ใหญ่บ้านเหมือนกันค่ะ ถามเหมือนกันว่าทำไม
รูปนี้ถึงถึงทำตัวแบบเนี้ยแล้วยังอยู่ในหมู่บ้านนี้ได้อะ เออ ผู้ใหญ่บ้านเล่าแบบนี้เดิมทีหมู่บ้านเราเนี่ยนะปล่อยให้อยู่ได้ยังไง อืม
ไม่มีหรอกไอ้สำนักสงฆ์ห้วยระพริ้งอะไรต่างนานาน่ะ
ไม่ได้มีพระสงฆ์มาปฏิบัติธรรมอะไรทั้งสิ้น

โอเคก็อยู่ไปก็ยกพื้นที่
ซึ่งเป็นที่รกร้างตรงนั้นให้พระวิมลใช้สำหรับปฏิบัติกิจของสงฆ์
ทีนี้พอเข้ามาอาศัยอยู่แล้วเนี่ยชาวบ้านหลายคนก็ก็แปลกใจครับ
ปกติถ้าเป็นพระสงฆ์เนี่ยเช้าเขาต้องออกบินทบาทเนอะ
สวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็น แต่เท่าที่ดูเท่าที่เห็นนายวิมลคนนี้มาเนี่ย
ไม่เคยประกอบพิธีไม่เคยปฏิบัติตนตามกิจของสงฆ์เลยแม้แต่นิดเดียว
มีหนำซ้ำนะคะที่กุฏิของนายวิมลเนี่ยนะมีคนเห็นอาวุธปืนทั้งปืนสั้นปืนยาวสำหรับล่าสัตว์
วางอยู่เป็นสิบกระบอกอะค่ะ พอชาวบ้านเขาเริ่มรู้เรื่องพฤติกรรมของนายวิมลนะ ครับ
ก็ไม่มีใครไปนับถือแล้วไม่มีใครนับถือไม่มีใครไปกราบไหว้อีกแล้วล่ะ
เพราะรู้แล้วล่ะว่าไม่น่าจะใช่พระสงฆ์แล้ว นายวิมลก็ไม่สนใจนะคะไม่แคร์
เวลาชาวบ้านสัญจรผ่านเข้าออกหมู่บ้านนายวิมลนี่ยืนรอเลยค่ะครับ
ถือปืนรอคมขู่ชาวบ้านทุกคนที่ผ่านไปผ่านมาเลยนะ
บอกว่าถ้าเอาเรื่องของเขาไปพูดนอกหมู่บ้านอะจะยิงให้ตายเลยอืม
ชาวบ้านเขาก็เลยไม่กล้าพูดถึงกันเลย ไม่กล้าไปแจ้งเจ้าหน้าที่
ไม่กล้าพูดเลยว่าแบบว่ามีคนแบบนี้
มาทำตัวเป็นพระอยู่ในพื้นที่ เพราะว่าปืนก็เห็น
แถมมีหลายสิบกระบอกก็กลัวกันนะคะอืมพอ
อืมนายวิมลค่ะเอาปืนไปล่าสัตว์ในป่าอ่า
ไปยิงสัตว์มาแล้วก็มาทำอาหารกินเอง ครับ
ส่วนเหล้าเนี่ยนะคะที่บอกว่ามีตุนไว้ตลอดเนี่ยไม่ได้ซื้อนะคะต้มเองเลยค่ะ
นี่โดนหลายกระทงเหมือนกันนะกฎหมายเนี่ยผิดไปหมดเลย
คือเดี๋ยวจะหาว่าชาวบ้านรู้พฤติกรรมแล้วทำไมไปขายเหล้าให้เขา
คือผู้ใหญ่บ้านบอกว่าก็นายคนนี้มันต้มเหล้าดื่มเอง
ไม่ได้ขายอะไรทั้งนั้นแหละต้มกินเองตลอด

การปฏิบัติตนของพระเนี่ยคือไม่เหมือน พระสงฆ์ ยังไงบ้างครับ

ก็มีการกินเหล้าด้วยนะครับ
แล้วก็ชอบทำปืน
แล้วมามีแกนเลื่อยไม้

ครับเพราะไม่ค่อยถูกกับชาวบ้านเท่าไหร่ครับเพราะว่าพระเป็นคนอารมณ์ร้อนครับชาวบ้านบอกผมว่า
เคยข่มขู่ชาวบ้านโดยเอาใช้ปืนที่ไม่มีลูกขู่ ก็มีครับ
คือถ้าฟังจากผู้ใหญ่บ้านห้วยระพิงผู้ใหญ่สุรศักดิ์เนี่ย ค่ะ

หนึ่งก็คือชาวบ้านที่เขากลัวไม่กล้าไปแจ้งใครว่ามีพระแบบนี้มาอยู่ในพื้นที่เพราะกลัวจะถูกทำร้าย
อีกส่วนหนึ่งก็คือ คนที่รู้อยู่แล้ว ว่ามีพฤติกรรมแบบนี้
แต่ก็ไปร่วมด้วยกับเขาอย่างเช่นไปกินเหล้าด้วยกัน
เลื่อยไม้ด้วยกันหรือจะไปทำอะไรด้วยกันก็แล้วแต่
แต่ว่าทีนี้เนี่ยแหมด้วยความเคารพนะฮะในฐานะผู้นำชาวบ้าน
ผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นเนี่ยนะเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยอย่างเงี้ย
หรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือต้องกล้าแจ้งนะ
ต้องดูแลลูกบ้านอะ คือถ้าไม่กล้าแจ้งเนี่ย

ก็เลยมีคนแบบนี้เกิดขึ้นอยู่ในอยู่ในหมู่บ้านไงใช่ไหม
แล้วก็ก่อคดีขึ้นจนได้อืมมันก็มีคนเสียชีวิตจนได้นะคะ
ครับซึ่งนายวิมลตอนนี้นะคะถูกตำรวจสพพวแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็ข้อหามีอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
กำลังไปที่เจ้าหน้าที่ทหารและเจ้าหน้าที่ป่าไม้
ให้มาตรวจสอบสำนักสงฆ์ห้วยระพิงด้วยนะคะว่า
เป็นการบุกลุกพื้นที่เขตป่าสงวนหรือเปล่า
ถ้าเกิดว่าเป็นการบุกรุกพื้นที่
ก็จะดำเนินคดีเพิ่มอีกหนึ่งข้อหาค่ะ